ควายพ่อพันธุ์สองตัวคิดดูว่ามันสมบูรณ์แค่ไหน

ไอ้กล้วยไอ้กล้วยคือควายตัวหนึ่ง

ไปโดนขออภัยนะฮะอันทะของเจ้าของที่ไปแยก

นี่ครับคุณผู้ชมฮะตาแป๋วเลยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินครับ
ไปช่วยเหลือนายจักรพันธ์ขอคล้ายกลางอายุสี่สิบปีนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บถูกควายควิดครับอยู่ที่ใกล้ข้อควายหมู่สิบเอ็ด
อำเภอนางรองบุรีรำครับนอนบาดเจ็บเลือดไหลอาบขาเลย
มีแผลฉีกขาดตรงอันทะแล้วก็โคนขาแน่นหน้าอกด้วยครับ
เพราะถูกกระแทกอย่างแรงกู้ภัยปฐมพยาบาลนะครับ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนางรองนางเกลือขอคล้ายกลางนะครับ
ปีครึ่งเพิ่งซื้อมาเลี้ยงได้หกเดือนส่วนอีกตัวอายุเท่ากันชื่อเป่าเป่านี่อายุได้หนึ่งสัปดาห์เพิ่งเลี้ยงมาได้หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะฮะ ทั้งสองตัวมันไม่ค่อยถูกกันครับ
ควายกับควายไม่ค่อยถูกกันนี่คือภาพจำลองเจ้าของก็ไปห้ามศึกแบบนี้นะฮะ อันตรายอะ
นี่ครับลูกชายก็อยากจะให้ควายสองตัวเนี่ยมันเกิดความคุ้นเคย
ก็พยายามเอาไปผูกให้กินยากใกล้กันแต่ควายมันไม่ถูกกัน
ควายหนุ่มอะทั้งคู่ ใช่นะฮะลูกชายก็เนี่ยครับจูงควายเข้าคอก
แล้วมันเกิดเขม่นกันระหว่างทางนะฮะคือก็ไม่ถึงขั้นขวิดกันนะ
แต่เป็นการชนกันไปชนกันมานะฮะเขาตะโกนเรียกแม่ให้ไปช่วยจูงไอ้เป๋าหน่อย
เดี๋ยวเขาจะจูงไอ้กล้วยนะฮะจังหวะนั้นกล้วยมันหงุดหงิดหรือยังไงไม่รู้ล่ะครับ
แล้วก็ไม่พอใจเปล่าอยู่ด้วยแหละเพราะมันไม่ถูกจะมันไม่ถูกมันไม่ถูกกันนะ
ขวิดลูกชายเข้าตรงอัณฑะครับโอ้โหเอาคุณแม่เล่าหน่อยฮะ
จูงตัวหนึ่งมาก่อนแล้วมันชนกันแล้วที่จับแยกกันมาน่ะ

ทีนี้มันจูงตัวหลังมามันมันกำลังมัวแล้วมั้งหันมาชนเจ้าของนี่

ติดพันแหละ เสียงมันร้องว่าแต่คนงาน
ยังไม่หายโมโหอย่างนั้นใช่ไหม คะ? นี่

แล้วทำไมหรือว่ามันมีอะไรมาด้วย ไอ้
มันชนมันกระแทกจูงตามหลังมันกระแทกกันมันชนกัน
ทีนี้มันตัวหนามันเครียดมันหันไปสู้กัน อืม อ่านี่แหละฮะ
เกลือบอกว่าตอนนี้ลูกชายอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลนางรองนะฮะ
แล้วแม่ว่าไอ้สองตัวนี้มันยังไง

เป็นควายหนุ่มกระทงทั้งคู่น่ะ

ล่าสุดหวยไปออกที่กล้วยครับ
ไอ้กล้วยนะครับก็ถูกประกาศขาย

เลี้ยงไว้เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับเจ้าเปล่านะครับ
เดี๋ยวเครียดแล้วมันจะลุยกันอีกนะครับ
นี่ค่ะกล้วยใช่ไหมคะเนี่ย